คุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยก็คงจะทราบแล้วก็รู้ข่าวนี้ไปแล้วล่ะ
แต่อยากจะถามว่าตอนที่รู้ข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงท้องทิพย์น้องก๊อฟก่อน
งงงงว่าอ้าวก็เธอท้องมันก็ต้องมีหลักฐานเยอะแยะมากมาย
คุณหมอก็ต้องรู้และร่างกายผู้หญิงมันก็ต้องรู้เนอะ
เพราะคนท้องท้องแฝดด้วยนะงงมากงงจริงเมื่อวานนี้
ปุ้ยผู้หญิงแล้วเป็นคุณแม่มาก่อนด้วย
งงในงงกว่านั้นคือที่ฝ่ายผู้ชายฝ่ายคุณพ่อเนี่ย
บอกว่า ลูกในท้องเมียของผมเนี่ยดิ้นจริงนะ

แต่เราเคยเห็นคลิปนึงที่เหมือนกับว่าเขาแสดงให้ดูว่า
มันมีเด็กถีบท้องอยู่นั่นแหละ

คือเดี๋ยวฟัง ฟังวันจันทร์วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ฝ่ายหญิงจะเป็นคนพูดเอง
แต่เมื่อวานนี้ฝ่ายชายพาฝ่ายหญิงมานั่ง
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจโรงพยาบาลสังคมกับสิ่งที่พวกเขาทำลงไป

อันนี้คือคลิปเสียงที่ได้มา
มันเป็นตอนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขายอมรับออกมาว่าแท้ง
แต่ยังยืนยันว่าไอ้ท้องเคยท้องนะ

นางสาวกรกนกหรือว่าเตยเนี่ยยอมรับกับคนใกล้ชิด

แต่เธอก็ยังยืนยันว่าตั้งคันจริงนะ
แต่แท้งไปตอนอายุคันได้สี่เดือน
เป็นสามีของเธอเพราะกลัวสามีจะเสียใจ
ก่อนหน้านี้เรื่องของศพเด็กหายมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยคือตอนนี้เราดูข่าวอะ
เราก็รู้สึกว่าญาติพี่น้องของสามีภรรยาคู่นี้เขาเชื่อ
คลอดแล้วเห็นเด็กแล้วแล้วเด็กเสียชีวิต
แล้วทำไมเอาเอาศพมาไม่มีมีแต่โลง
ตอนนั้นเราเราดูเราก็เชื่อไปตามอารมณ์ของญาตินะ
เราก็เชื่อนะแล้วเขาก็พากันไปโรงพยาบาลเนอะ
ใช่แต่พอฟังไปฟังมาฟังโรงพยาบาลแล้วมันแปลกนะครับ
นั่นแหละฮะตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช

ต้องออกมายืนยันว่าเตยไม่ได้มาฝากคัน
ว่าคลอดที่โรงพยาบาลบางปลาม้านะ
และแสดงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจนกระทั่งคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยนะ
พาเตยไปตรวจที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
แล้วผลมันก็ออกมาอย่างที่ก๊อฟคุยกับคุณผู้ชมไปตอนต้นว่า
วิทยาศาสตร์มันชี้ออกมาว่าไม่ได้ตั้งคัน

ทำให้ความจริงถูกเปิดเผยซึ่งตอนนั้นคุณนัทสามีนะ
ก็เพิ่งรู้ตอนนั้นนะพร้อมกับผลที่ออกมานะ
ใช่เพราะคุณหมอเขาพยายามอธิบายลักษณะของช่องคลอดเลยเนอะ

แต่ตรวจสอบแล้วมันไม่มีการขยายเลย

การเย็บการเย็บคือคือปากช่องคลอดเนี่ยถ้าคลอดเนี่ยมันต้องมีต้องมีการเย็บ

หรือถ้าเกิดผ่าท้องคลอดก็ต้องมี

คุณหมอไปตรวจน้ำค่ำอีกมันก็ไม่ได้มีสารที่บ่งบอกได้ว่าเธอตั้งคันอีก
โดยเฉพาะคนที่เพิ่งคลอดเนี่ยจะมีเรื่องฮอร์โมนเนี่ยยังสามารถตรวจได้นะ

เมื่อวานนี้สามีภรรยานะครับมาแถลงข่าวยกมือไหว้ขอโทษทุกฝ่ายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยคุณนัทเนี่ยที่เป็นสามีนะผู้ชายนะ
ชี้แจงว่าเขาได้เปิดใจคุยกับภรรยาจนมารู้ความจริงว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดพลาด
ซึ่งบางเรื่อง เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งรู้จนกลายเป็นเรื่องราวนะฮะที่บานปลาย
ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะขอแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งวันพรุ่งนี้
เมื่อวานนี้ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าผู้ชายเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยคุณนัทเนี่ยนะ
พูดคนเดียวเลยคือนักข่าวพยายามจะถามฝ่ายหญิง
แต่เหมือนกับเขาตกลงกันมาแล้วล่ะว่าวันนี้เดี๋ยวให้ฉันพูด
แล้วเดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์เนี่ยเธอพูดทั้งหมดให้พี่สื่อมวลชนเขาฟัง

ก็ขอโทษนะครับ ทุกคน ขอโทษทุกคนนะครับ
ที่ทำอะไรไปเนี่ยไม่ทันได้ยั้งคิดนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีอะไรที่ลึกซึ้งที่ผมไม่รู้มาก่อน
มันก็เลยผิดพลาดไปทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้

ใช่เพิ่งรู้เหมือนกัน คุณนัทไม่รู้มาก่อน คนหนึ่งแล้วนะ พ่อของเตยอะ
เออ พ่อของเตยก็เพิ่งรู้ความจริงทั้งหมดจากสื่อ ขนลุกเลยนะ โอ้โห
ขนลุกแทนเลย แม่ของเตยร้องไห้หนักเลยครับคุณผู้ชมฮะ เตย
ไม่คิดว่าลูกสาวจะโกหก ที่ผ่านมาพ่อกับแม่ของเตยเชื่อสนิทใจอะไรกับเรื่องที่ลูกสาวบอก นะฮะ
ว่าตั้งคัน แล้วก็เชื่อด้วย เห็นด้วยว่าที่ลูกสาวเนี่ยเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็ตั้งคันเหมือนคนทั่วไปเขาแหละ นะ หลังจากทราบเรื่องตอนที่ลูกเขยโทรมาบอก
ขณะที่พ่อกับแม่เนี่ย ยังไม่ได้คุยกับเตยโดยตรงนะ คือนัทเป็นคนโทรมาบอกพ่อกับแม่ของเตยนะครับ
พ่อกับแม่ยังบอกว่า อยากจะขอโทษแทนลูกสาวด้วย ทั้งๆที่ท่านสองคนก็เสียใจอยู่นะ ค่ะ
เธอมาลงรูปอัลตราซาวด์ที่มีทารกอายุครรภ์สี่เดือนซึ่งถูกเอาภาพไปแอบอ้างเปิดเผยบอกว่า เป็นภาพของที่นี่

นอกจากนี้ยังได้ให้ข้อมูลผ่านเพจของคลินิกอีกว่า
หากมีการทำแท้งตอนอายุคันสี่เดือน
ถ้าแท้งจริงอะนะไอ้ถ้าถ้าถ้าท้องและแท้งจริงเนี่ย
ผู้หญิงจำเป็นต้องไปหาหมอใช่ไหมปุ้ย
ถูกค่ะต้องไปขูดมดลูกต้องไปเอาออก

ท่านอาจจะเสียชีวิตได้ด้วยนะคนที่เป็นแม่นะ
แท้งไม่สมบูรณ์ที่ปุ้ยบอกคือลกมันออกไม่หมดอะ

แล้วทำอย่างถูกวิธีเนี่ยรกมันออกไม่หมดอยู่แล้วล่ะ

ท่านผู้กำกับการสพเมืองสุพรรณบุรีเปิดเผยนะครับบอกว่า
ขณะนี้เตรียมดำเนินคดีกับเตยฐานแจ้งความเท็จ
เนื่องจากคดีนี้เนี่ยตำรวจก็เป็นผู้เสียหายด้วย
แล้วก็อยู่ระหว่างสอบพยานและหาหลักฐานเพิ่มเติม
บอกว่าเดี๋ยวต้องเชิญตำรวจมาคุยกันนิติกรของโรงพยาบาลมาคุยกัน
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาหารือกันว่า
จะดำเนินการอะไรหรือไม่อย่างไรต่อไป นะครับ
แล้วก็ที่สามีภรรยาคู่นี้ทำไปเนี่ยทำไปเพราะอะไร
เพราะว่าองค์กรโรงพยาบาลคุณหมอเขาเสียหายไง
คนก็ยังอยากฟังจากปากผู้หญิงแหละว่าทำไปทำไม
นะฮะเดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้แล้วกันช่วงนี้ขอบคุณ